คุณผู้ชมครับก่อนไปติดตามสถานการณ์ภาพรวมการลงทุน
ไปดูบรรยากาศที่วัดพระธรรมกายกันก่อนนะครับ
อาคารบุญรักษาซึ่งอยู่ด้านทิศเหนือ
ติดกับพื้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่วัดพระธรรมกาย
ทหารเข้าไปกระชับพื้นที่ตั้งแต่เช้ามืดที่ผ่านมาแล้วนะครับ
และตอนนี้เกิดการเผชิญหน้ากันระหว่างทหารกับพระสงฆ์
ติดตามสถานการณ์ล่าสุดพร้อมกันกับผู้สื่อข่าว
ไทยรัฐทีวีคุณเศรษฐาโสรินรายงานสดจากพื้นที่ครับ

ติดตามความคืบหน้าเหตุการณ์ทหารกับพระสงฆ์เผชิญหน้านะครับ
ซึ่งตรงจุดนี้อยู่ที่บริเวณอาคารบุญรักษา
ซึ่งจะเห็นได้ว่าขนาดนี้มีการประเชิญหน้าระหว่างทหาร
แล้วก็พระสงฆ์นะครับห่างกันไม่ถึงห้าเมตรเท่านั้นนะครับ
ซึ่งต้องบอกว่าทหารนั้นได้นำกำลังเข้ามาตั้งแต่ในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา
โดยมีการนำกำลังเข้ามาทางด้านถนน เรียบคลองสาม
ผ่านประตูหนึ่งเข้ามาซึ่งตรงจุดนี้เองคุณผู้ชมครับ
เป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับพื้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่
เป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกันในพื้นที่ของเขตสังขาวาสหรืออาคารดาวดึงนะครับ
อีกจุดหนึ่งแต่ภารกิจของทางทหารนะครับ
ยังไม่ทราบว่าในการนำกำลังเข้ามาในครั้งนี้จะดำเนินการภารกิจอะไรนะครับ
แต่ซึ่งด้านหลังผมนี่เป็นอาคารบุญรักษาเป็นอาคารหกชั้นที่ทางวัดพระธรรมกายนั้น
ได้สร้างขึ้นเพื่อที่จะไว้สำหรับรักษารักษาอาการอาภาษณ์ของ พระสงฆ์นะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ทาง ดีเอสไอเนี่ยนะครับ
ได้มีการนำกำลังเข้ามาตรวจค้นแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งขณะนี้นะครับ
ก่อนหน้านี้มีการเจรจานะครับทางพระสงฆ์เข้าไปเจรจากับทางทหาร
ว่าขอให้นำกำลังกลับออกไปแต่ทหารนั้นก็ยังตรึงกำลังเอาไว้นะครับ
ยังไม่ ทำการที่จะถอยกำลังออกไปซึ่งจะเข้ากระชับพื้นที่เข้ามาเรื่อยเรื่อยนะครับ
เห็นได้ว่าไม่มีแผงกั้นนะครับสามารถการอ่าสิ่งที่
คุณผู้ชมเห็นขนาดนี้เป็นการเผชิญหน้าระหว่างทหารและพระสงฆ์
โดยที่ไม่มีอะไรขวางกั้นนะครับขณะที่ด้านหลังมี
ก็เป็นการนั่งรวมตัวของกลุ่มลูกศิษย์ของวัดพระธรรมกายนะครับ
สถานการณ์ดูเหมือนจะตึงเครียดในช่วงเช้าที่ผ่านมาแต่วันนี้สถานการณ์เริ่มนิ่งขึ้นแล้วนะครับ
คาดว่าน่าจะไม่มีเหตุการณ์รุนแรงอะไรกันเกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งทีมข่าวก็ได้มาเกาะติด ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้านะครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็มีการนำกำลังทั้งพระสงฆ์ทั้ง ศิษยานุสิตของวัดธรรมกายเนี่ย
เดินทางมายังจุดนี้เป็นจำนวนมากนะครับ
ซึ่งตรงจุดนี้นะครับเป็นที่ดินว่างเปล่า
แต่จะมีการสร้างอาคารบุรักษาไว้เท่านั้นนะครับ
ยังไม่ทราบว่าทางทางทหารนั้นจะนำกำลังเข้าไปบุกยึด

ซึ่งยังไม่มีการเปิดเผยว่าทางทหารนั้นอยู่ระหว่างจะทำภารกิจอะไรนะครับ
แต่ในขณะนี้สถานการณ์ ค่อนข้างที่จะนิ่งลงแล้วนะครับ
แตกต่างจากเมื่อเช้าที่มีการ สถานการณ์เริ่มตึงเครียด
แต่ว่าช่วงจนถึงขนาดนี้เองนะครับ

แต่ยังคงต้องติดตามสถานการณ์อยู่ตรงนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ

ผมและทีมงานจะรายงานกลับไปให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ

รายงานสดจากในพื้นที่อาคารบุญรักษาวัดพระธรรมกายครับ